ใหญ่นะฮะก็มีหัวหน้าแก๊งเป็นชาวอินโดนีเซีย
แล้วก็พาคนไทยไปทำงานที่ฟิลิปปินส์
อยู่ที่นั่นเพื่อตั้งเป็นขบวนการคอร์เซนเตอร์
โทรมาหลอกลวงคนไทยอีกทีหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ
เมื่อวานพบตรตั้งโต๊ะแถลงเอง
แล้วก็ทางด้านของพลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพาน

จับหัวโจกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นะครับ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แถลงผลการจับกลุ่มเครือข่ายแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
พร้อมกับยึดโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กบัญชีธนาคาร
มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท

คือนายจิรวัตรกล่อมบางและนายจินตพัฒน์คณา รัตินานนท์
แล้วก็โยงใยไปถึงผู้ร่วมขบวนการคนอื่นอีกหลายคนนะครับ
ไปทำงานในประเทศฟิลิปปินส์และประเทศใกล้เคียง
โดยให้โทรศัพท์กลับมาหลอกเหยื่อที่ประเทศไทย
และเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงานบ้างล่ะ
หลอกเหยื่อว่ามีข้อมูลการเงินผัวพันกับองค์กรอาธิกรรม
คุณต้องถูกยึดอายัดทรัพย์นะ
แล้วก็หลอกให้เหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเพื่อแสดงความบริสุทธิ์
โดยหลังจากเหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารแล้ว
นายจีรวัตรและนายจินพัฒน์ซึ่งเป็นคนไทยนะฮะ
จะใช้ระบบบิตคอยน์ส่งเงินกลับไปให้นายทอมมี่วูซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊ง
ด้านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
เปิดเผยคำว่าตำรวจได้ร่วมกับปปงและสืบทรัพย์คืนประชาชน
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ จะคืนเงินให้กับผู้เสียหายได้ทั้งหมดนะครับ
ในส่วนของเรื่องการกระทำความผิดนะครับนะซึ่งท่านผบตรเนี่ยได้สั่งให้มีการจับกุม
ซึ่งก็เป็นการจับกลุ่มเครือข่ายรายใหญ่ทั้งหมดนะครับ
ลายสุดท้ายจับกลุ่มไม่ได้เนี่ยเป็นชาวอินโดนีเซีย
ซึ่ง บริหารคอลเซนเตอร์อยู่ในฟิลิปปินส์
เอาคนไทยไปทำงานฟิลิปปินส์นะครับ
แล้วอาจจะมี คออยู่ในประเทศอื่นด้วย
นี่แหละครับตำรวจเชื่อมั่นเลยว่า

จับกลุ่มแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ได้ สาม ครั้ง

คนจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แปดสิบคนแล้วนะ
มีผู้ต้องหาหลบหนีออกนอกประเทศอีกแปดราย

จะนำคืนพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อภายในสองสัปดาห์

ถ้ามีโทรศัพท์แจ้งเข้ามาในลักษณะผิดปกติ
ว่าคุณไปเกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติด

อย่าหลงเชื่อขอให้ แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ ค่ะ
และตอนนี้ทางปปงเองเขาก็มีการตรวจสอบ
ไปยังธนาคารสถาบันการเงิน สามสิบหก แห่ง

ที่จะมีคนรับจ้างเปิดบัญชีเป็นจำนวนมาก
เขาบอกว่าการรับจ้างเปิดบัญชีถือเป็นวงจรสำคัญของขบวนการนี้
ถ้าสามารถตัดเรื่องของการรับจ้างเปิดบัญชีได้
จะถือว่าคำว่าถอนรากถอนคน

บางทีพวกแก๊งเนี่ยตัวขบวนในขบวนการ

ก็จ้างคนอื่นจ้าง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง

แต่ท้ายที่สุดคุณก็จะตกเป็นเหยื่อ